ของผู้สมัครของแต่ละพรรคแต่ละท่านเนี่ยนะคะ
ก็เรียกเสียงฮือฮาเป็นการคิดมาอย่างดีเพื่อสร้างการจดจำ
ให้กับประชาชนนะคะไปดูกันหน่อยค่ะ
แต่ละพื้นที่เนี่ยมีที่ไหนกันบ้างนะคะเริ่มที่ขอนแก่นเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะขอนแก่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งฮือฮา
ทั้งแตกตื่นมากันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนายปัญญาศรี
ปัญญาผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐขอนแก่นเขตสามมาพร้อมกับขบวนงูจงอาง
โอ้โหมีนางรำเอางูมาคล้องคอแล้วก็ฟ้อนรำเข้ามาที่ศาลาประชาคมค่ะ
คนก็แตกตื่นกองเชียร์แต่ละพรรคก็แตกตื่นเจ้าหน้าที่ต้องรีบออกไปกัน
ไม่ให้งูเข้ามาในสถานที่รับสมัครโอ้โหถ้าหลุดละวุ่นเลยนะคะ
เพราะว่าอันนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะต้องไปกันเอาไว้ก่อนค่ะ
ผู้สมัครก็นำงูพร้อมขบวนนางรำออกไปแต่โดยดีนะคะโอ้โหเอางูมาด้วยนะคะ
เรียกเสียงฮือฮาตั้งแต่ก้าวลงจากรถเลยเนี่ยค่ะ มาในชุดพื้นเมืองสีน้ำเงิน
ก็ทักทายกองเชียร์ที่มารอให้กำลังใจนะคะ มีเซลฟี่เรียกเสียงกรี๊ด
แถมกองเชียร์ก็ยังตะโกนด้วยนะคะฉันเชียร์เธออยู่นะ นี่นะคะ
พรรครวมไทยสร้างชาติไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยค่ะ มาพร้อมกับม้านะคะ
แต่งกายแบบนักรบโบราณสีน้ำเงินนะคะชุดสีน้ำเงินนะคะ ครับ
ด้านหลังมีดาบเหล็กน้ำพีสองด้ามด้วยลักษณะคล้ายดาบคู่ของพระยาพิชัยดาบหัก
เขาว่าอย่างนั้นก็มายื่นใบสมัครสสอุตรดิตถ์เขตสามพรรครวมไทยสร้างชาติ
ประกาศปกป้องพลเอกประยุทธ์จันโอชาอดีตนายก รัฐมนตรี ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลให้
ส่วนที่จังหวัดอ่างทอง คึกคักไม่แพ้กันคุณผู้ชมค่ะ ครับ
กองเชียร์มาให้กำลังใจผู้สมัครกันแน่นทีเดียว
แต่ที่ต้องจับตาก็คงเป็นนางสาวกนิษฐริน ภัทรภักดีโชติ
หรือติ๊กบิ๊กบราเดอร์สค่ะ วันนี้เนี่ยมาให้กำลังใจผู้สมัครพรรคไทยศรีวิไล
ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ลงสมัครเพราะขาดคุณสมบัติ
เพราะครั้งที่ผ่านมาไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
แต่ก็มาให้กำลังใจทีมงานค่ะว่าอย่างนั้นนะคะ
อีกที่หนึ่งที่สนามรับเลือกตั้งสสราชบุรี
อันนี้ก็เช่นกันนะคะผู้สมัครทั้งเก่าใหม่จากพรรคการเมืองเจ็ดพรรค ครับ
คักทีเดียวและจุดสนใจวันนี้อยู่ที่นี่ค่ะ
คุณปารีณาไกรคุปอดีตสสราชบุรีกับคุณทวีไกรคุปนะคะ ครับ
มาคู่เลยมาให้กำลังใจนายศรีฮเดชไกรคุปนะคะบุตรชาย
บุตรชายคุณทวีลงสมัครในนามพรรคภูมิใจไทยนะคะ ครับ
ยโสธรอีกสักที่หนึ่งคุณผู้ชมคะไม่น้อยหน้าที่อื่นเหมือนกัน ครับ
คือผู้สมัครเนี่ยพอได้เบอร์แล้วเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
มาพบกองเชียร์ผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยเขตสองนายประจักษ์ชัยนวรัตน์
ประจักรชัยหายทองคำอีกชื่อหนึ่งของเขา
เขาก็เลยต้องมีสัญลักษณ์นิดนึงนะคะได้หมายเลขห้า
ก็แบกหายทองคำมาร่วมถ่ายภาพด้วยนะคะ
ว่าอยู่นะ คุ้น แม่ นะ